ไอ้ที่จอดอยู่ที่ติดอีกเพียบ
แล้วก็เป็นถนนเทพรัฐบางนาตราดเนี่ยน้ำท่วมเขาบอกว่า
ขึ้นมาจนถึงทางเท้าเหมือนกัน
แล่นผ่านเนี่ยคือแบบว่า คนเดินถนนเนี่ยคลื่นขึ้นมาซัดฝ่าเท้า
อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะใครที่ขับรถใหญ่ อย่าใช้ความเร็วเยอะ ใช่
รู้ว่าข้างมีทางเท้าอยู่หรือว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาใกล้
อันนี้เป็นแนวระนาบดูมุมสูงบ้างไหม
มุมสูงบ้างมุมมุมสูงบนถนนเทพรัฐหรือบางนาตราดนี่ฮะ
โอ้โ ห คือ อาจจะเป็นใกล้ช่วงเทศกาลเขาติดไฟเหรอหรืออะไร

โอ้โหไฟท้ายแดงแดงยาวเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โหคือมันหลายอย่างครับมีทั้งรถดับนะจอดขวางถนนอยู่
ทำให้ค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนได้ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง
เอาไปดูอีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายของน้ำท่วมทางลงมอเตอร์เวย์
ด่านบางเมืองศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการครับ
น้ำท่วมสูงจนรถเก๋งหลายคันจอดเสียอยู่ริมถนนเนี่ยฮะ

บางคันพยายามขับหนีน้ำขึ้นบนทางเท้าด้วยนี่ครับเรียบร้อย

แต่รถเครื่องกระดับน้ำเข้า
แล้วในที่สุดครับบางคัน เสียเวลาเสียอะไรแล้วเสียตังค์อีก

โอ้โหเมื่อวานรถยกน่าจะทำงานกันเยอะเลยล่ะ